ช่วงหน้าแรงแบบนี้ก็ส่งผลให้มดแดงเนี่ยออกทำรังและวางไข่เป็นจำนวนมากใช่ไหม
ก็เลยทำให้ชาวบ้านตรงนี้ไปแบบนี้แย่แย่แย่แย่ไข่มดแดง
ไปแย่ไข่มดแดงกันดีกว่าอุปกรณ์มาพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วไปเลย
บริเวณริมถนนสายหนองบัวระเวทรัพย์ใหญ่จังหวัดชายภูมินะคะ
คุณตาบุญศรีนิพัฒน์วัยเจ็ดสิบสี่ปีชาวบ้านโศกประดุก
ตำบลศกประดุกอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ
เขาได้รับการยกย่องจากเพี้ยนบ้านว่าเป็นเซียนแหย่ไข่มดแดง
เป็นเซียนเลยนะคะ เป็นเซียนเลยนี่เห็นไหม
คุณตาบอกกับทีมงานตลอดข่าวของเราว่าจะใช้เวลาว่างจากงานประจำ
ออกมาหาแห่ไข่มดแดงไปขายสร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัว
สำหรับวิธีการหาไข่มดแดงของคุณตาจะไม่ใช้น้ำ
แต่คุณตาจะใช้แป้งมันเนี่ยมาโรยไล่ตัวมดแดงให้มดแดงมันแยกออกจากไข่
แล้วก็ปล่อยตัวมดกลับคืนสู่ธรรมชาติค่ะเพื่อให้ตัวมดเนี่ยได้กลับไปทำรังใหม่อีกครั้งไง
ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยนะลุงหาไข่มดแดงได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม
และภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง มีเพื่อนบ้านพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงบ้านเลย สุดยอด
ซึ่งราคาไข่มดแดงในพื้นที่ตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
ขึ้นอยู่กับขนาดความสวยของไข่มดแดงด้วยนะ
ความอวบความเต่งความตึงความอิ่ม
ก็เลยทำให้คุณตาบุญศรีถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยหาได้สองกิโลกรัมแปลว่ารายได้ต่อวัน หนึ่งพัน บาท โอ้โห

รายได้ดีสำหรับไข่มดแดงนะคะเป็นอาหารที่ชาวอีสานชื่นชอบ
จริงดิฉันว่านอกจากคนอีสานก็ชอบกันหมดแล้วตอนนี้เพราะว่าหากินได้เพียงละปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
เขาก็จะนิยมเอาไปทำเมนูอย่างนี้ที่เห็นกันบ่อยก็คือนี่แหละแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงก้อยไข่มดแดง
แล้วก็เมนูอื่นอีกเยอะแยะมากมายหนึ่งปีจะได้กินแบบแกงผักหวานไข่มดแดงสักที
โอ้ยดูนี่ดูดิอวบไหมขาวไหม
โอ้โห ขาวกลมอวบ

มีเท่าไหร่ก็เสียหมดเนี่ย
หมายถึงว่าเอามาขายเท่าไหร่นะ